คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้นะคะที่คุณคิงบอกเอาไว้ตอน

เขาบอกว่าชาวบ้านออกมารวมตัวกันขนาดนี้
มีพฤติกรรมอะไรทำไมถึงขั้นไล่ขนาดนี้ค่ะ
เขามาประท้วง เจ้าอาวาสวัดทำไม่ดีไม่ร้ายใน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์

โอ้โห มายืนเนี่ยเสียงดังโวยวาย
แล้วก็มารวมตัวกันเป็นจำนวนมากนะคะ
นี่เป็นวัดแห่งหนึ่งที่อยู่ในตำบลจอหออำเภอเมืองนครราชศรีมา
ชาวบ้านบอกแบบนี้ว่าเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
เขาบอกว่าเจ้าอาวาสมีอะไรกับศรีกาในห้องน้ำคุณคิง
และยังมีข้อมูลว่าชอบดูหนังโป๊ะอยู่ในกุฏิ
ถามว่าเอาแล้วไปรู้ได้ยังไงว่าเขาดูหนังโป๊
ก็เจ้าอาวาสเปิดเสียงดังลั่นเลย
บรรยากาศน่ะวุ่นวายเลยนะคะโอ้โหเสียงคนเนี่ย
ชาวบ้านโหร้องดังลั่นวัดถึงขั้นมีการลงชื่อ
จะให้เจ้าวาดไม่ใช่แค่ออกจากวัดนะแต่ให้ลาสิขาออกไปเลยค่ะ
แต่แต่คุณผู้ชมคะมีเสียงแตกเหมือนกันนะคะ
เพราะจะมีบางกลุ่มที่เห็นด้วยกับบางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วย
ต่อมาทีนี้เรื่องราวมันจะจบยังไงมามารวมกลุ่มกันขนาดนี้

พระอุดมปรีชายานค่ะรองเจ้าคณะภาคเก้าและเจ้าคณะตำบลจอหอนะคะ
ยังมามีมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาด้วยมีผู้นำชุมชนมาด้วย

เขาต้องเชิญเรียกชาวบ้านทั้งหมดและผู้ที่เกี่ยวข้องในข้อพิพาทนี้
เข้ามาในสาราการเปลี่ยนของวัดแล้วเข้ามาพูดคุยตกลงกัน
ว่าปัญหามันคืออะไรแล้วเป็นยังไงใครมีข้อมูลอะไรต้องเอามาพูด ครับ
พระลูกวัดที่นี่รูปหนึ่งบอกว่าให้ข้อมูลอย่างนี้นะ
เคยได้ยินเสียงหนังโป๊จากกุฏิเจ้าอาวาสจริง และเจ้าอาวาสเปิดเสียงดังเพราะอะไร
ก็เจ้าอาวาสหูตึงค่ะ แล้วยังยืนยันด้วยว่าเจ้าอาวาสนั้นมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับสีกาในห้องน้ำจริงด้วย
แล้วไม่ใช่แค่คำพูดอย่างเดียวเขาบอกเขามีคลิปด้วยคุณคิง
แต่เปิดเผยให้ไม่ได้แต่ตอนนี้พระลูกวัดรูปนี้มีการมอบคลิปนี้ให้กับกรรมการไต่สวนและผู้ที่เกี่ยวข้องเท่านั้น
ส่วนเรื่องของเจ้าอาวาสตอนนี้เขาบอกว่าตัดสินใจให้ออกจากพื้นที่ไปก่อนเพื่อความสบายใจของชาวบ้านและไม่ก่อให้เกิดความวุ่นวาย
เดี๋ยวขั้นตอนการสืบสวนนะคะเป็นอย่างไรหากพิสูจน์ได้ว่าไม่มีความผิด
ทางเจ้าอาวาสบอกว่าอาจจะกลับมาเป็นเจ้าวาดเช่นเดิมค่ะ
คงต้องรอติดตามกันต่อไปในผลการตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ